ไปดูที่ชัยภูมิกันหน่อยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่ของภาคอีสานฝนตกหนักนะ

น้องผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบห้าปีขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ
ฝากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากไปตามสรรอ่างเก็บน้ำ
ของอ่างเก็บน้ำลำกระจวนที่อำเภอทรัพย์ใหญ่ชายภูมิ
ปรากฏว่าพลาดตกลงไปในอ่างเก็บน้ำตรงนี้
หายไปห้าวันแล้วนะคะล่าสุดเมื่อวานเจอแล้ว
แต่ว่าเจอน้องเป็นศพนะคะน้องเสียชีวิตค่ะ
น้องผู้ชายคนนี้ชื่อว่าสรวิทย์ศรีสืบพันธ์
อายุสิบห้าปีเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคือ
เรื่องของเรื่องเนี่ยน้องหายไปตั้งแต่วันที่สิบกันยายนที่ผ่านมา

นี่คือสภาพที่ต้องไปหาน้อง
คือมันทุลักทุเลมากอุปสรรคมันก็เยอะ

มาเจอรถจักรยานยนต์คือสิบสามกันยา
เจอรถเนี่ยบริเวณโพรงหินขนาดใหญ่แต่ไม่เจอน้องสรวิทย์นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องเดินหน้าหากันต่อ
หาไปหามาเมื่อวานนี้ค่ะสิบสี่กันยายนนะคะ

ญาติเนี่ยก็เริ่มแล้วทำพิธีขอขมา

ขอให้เปิดทางให้พบร่างผู้สูญหายนะคะ
จากนั้นก็ค้นหาโดยใช้รถแบ็คโฮลเข้าเคลียร์ก้อนหินขนาดใหญ่
ใช้เวลาในการค้นหาทั้งหมดเพียงสองชั่วโมง

ก็พบร่างน้องถูกดินโครนทับอยู่ค่ะ
บริเวณซอกหินขนาดใหญ่ห่างจากจุด
ที่พบรถจักรยานยนต์คู่กายไปสักประมาณห้าเมตร
ในสภาพคือขึ้นอืดแล้วนะคะ
ทีนี้พนักงานสอบสวนตำรวจสพทรัพย์ใหญ่

ก็ต้องมีการร่วมกันชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
แล้วเดี๋ยวจะมอบร่างให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
คือภูมิลำเนาอยู่ที่ลบบุรี
แต่ว่ามาเสียชีวิตที่ชายภูมินะคะ